วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศ

ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
โดยได้ประกาศผู้ซึ่งได้รับการเลือกตั้ง
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า คน
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองห้าหกหนึ่งมาตรา
ในการนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงขอแจ้งให้ผู้
ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง

รับหนังสือรับรองการได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
ตามแบบสสหกทับสี่นับแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสอง เป็นต้นไป

ระหว่างเวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึง เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ณ ห้องประชุม สองศูนย์สาม ชั้น
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง อาคาร รัฐ ประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวา สองห้าหกศูนย์ ถนนแจ้ง สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร
และสามารถตรวจดูรายชื่อผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในราชกิจจานุเบกษาและเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ